ของเขาค่ะเขามีสิทธิ์ยืนยัน
ถ้าพูดถึงความอัดอั้นตันใจ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวที่ตอบโต้กันทั้งสองฝั่งทั้งสองบ้านนะคะ
ก็ผ่านกระบวนการสืบพยานมาเราก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
เกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับหลักฐานพยานต่าง

แต่ถ้ามองว่าถ้าป้าเขาจะบอกว่าน้องชมพู่รู้อยู่แล้ว

เพราะน้องคนเดียวที่ตอบได้
กับกับเกี่ยวกับทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ร่างของน้องอะไรต่างๆที่เขาเป็น ส่วนตัว
แม่แม่ก็มองว่ามันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะพูดเพื่อที่จะให้
กำลังใจลูกความแต่ถ้าแม่ถ้าถ้าในมุมมองของแม่ที่แม่ก็เป็นผู้
สูญเสียนะคะแม่มองว่า คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมอำพรางนะก็จะมี คนร้าย
แล้วก็มีผู้ตาย ถ้าดีเอนเอของผู้ร้ายไม่มาผัวพันกับ
ผู้ตายก็ต้องมีหลักฐานอะไรที่เป็นของผู้ตายไปผัวพันกับคนร้าย
แม่เชื่ออย่างนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะกังวลใจก็เราเห็นกระบวนการยุติธรรมในศาลมาแล้วทั้งหมด อันนี้ขอให้ทนาย
เป็นคนตอบจะดีกว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องคดีมากอะนะคะถ้าเป็นความรู้สึกของแม่แม่ค่อยตอบก็ได้
ขอให้ทนายเป็นผู้ตอบแทนก็แล้วกันประโยคนี้นะคะเพราะว่า

มันไม่ได้มองที่จุดนั้นจุดเดียว

ไม่ใช่ว่าไม่พบดีเอนเอของจำเลยแล้วจากคดีนั้นๆจะไม่สามารถตัดสินลงโทษจำเลยได้นะครับ
อันนี้โดยหลักทั่วไปก่อนเพราะมันต้องมีพยานหลักฐานอื่นประกอบไปด้วยนะครับ
และคดีนี้ ขออนุญาตตอบเท่าที่ตอบได้นะครับเรื่องของเส้นผมมันไม่ใช่อย่างเดียว
มันเป็นพยานอย่างอื่นที่ประกอบกันมาไม่ว่าจะเป็นพยานแวดล้อมพยานบุคคล
ที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงห่วงเวลานั้นนะครับ
พยานหลายปากที่เชื่อมโยงกันนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดจนมาสู่ ผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์ของเส้นผมนะครับ
ก็คือเรียนว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องเดียวคือจริงมันมีหลายเรื่องพยานหลักฐานหลายส่วนในนั้นนะครับ
ซึ่งก็คงเปิดเผยไม่ได้ทั้งหมดเป็นเพียงพูดให้ฟังภาพรวมว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
คือถ้ามีเพียงแค่นั้นเขาก็คงไม่ฟ้องมานะครับ
น้องยังถอดเสื้อผ้าเองไม่เป็นค่ะยังคงฉี่รถกางเกงอยู่
อันนั้นเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เคยพยายามถอดแต่ก็ฉี่ราด
ตลอด เหมือนกำลังฝึก แสดงว่าหลักฐานตรงนั้นแม่มองว่า
เป็นการอำพรางไหมคะ ไม่ขออธิบายตรงนี้
แต่แม่จะตอบตรงที่ว่าลูกของแม่ยังไม่สามารถถอดเสื้อ
หรือกางเกงเองได้ค่ะ เมื่อเมื่อคืนนี้ลุงพลก็ยังพูดอยู่ว่า
ช่วงวันช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยตัวเขาป้าแตนก็ยังอยู่กับคุณแม่
แม่น้องชมพู่ที่ไปไปรังวัดไป จี พี เอส อะไรกันนะครับที่
ที่ตรงนั้นนะครับ วันนั้นได้อยู่ด้วยกันจริงไหมครับเวลานั้น
ทนายจะตอบได้ไหมคะคือแบบว่าเอาจริงต้องถามลุงพลอีกที
ว่าลุงพลเข้าใจว่าช่วงเวลาที่น้องหายตัวไปคือช่วงเวลาไหน ถามถามทนายนะครับว่าจนถึงเนี่ยสืบพยานเสร็จแล้วทนาย พยานหลักฐานของทนายในในความคิดของทนายเพียงพอที่จะลงโทษ คือคืออย่างนี้ครับผมไม่
ไม่ควรที่จะตอบว่าอย่างนั้นนะครับพี่เพราะว่ามันเป็นดุลพินิจของศาลเอาเป็นว่าผมตอบว่าพยาน
ที่สืบมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัต
ถูกนะครับพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

จะดำเนินการยังไงต่อไปแล้วถ้าเป็นบวกเราจะทำยังไง อ่า

ซึ่งเรามองว่าพยานหลักฐานเนี่ย
เราคิดว่านำสืบในส่วนของโจทย์นำสืบเป็นพยานหลักฐานที่ดี

เราก็ต้องอุทธรณ์ไปยังศาลสูงตามกระบวนการปกติครับ
ก็เป็นเรื่องปกติอันนั้นต้องถามทางจำเลยแล้วครับ

จำเลยก็ต้องใช้สิทธิอุทธรณ์ต่อไปครับ
ก็หน่อยหน่อยนิดนึงเสียใจนิดนึงครับ นี่ก็จะรอต่อไปครับ เพราะว่าพ่อรอคอยวันนี้มานาน ครับ

มีมองมีสบตาอะไรอย่างนี้ไหมคะ ก็
ปกติครับ
ถ้าน้องชมพู่อยู่มีอายุอยู่ตอนนี้ก็คือ ขึ้นปหนึ่งแล้วเนาะเอ้ยม หกปี พ่ออยากบอกอะไรน้อง หกปีหกปี ให้น้อง ให้มีชีวิตอยู่
ให้น้องเป็นเด็กดี

เสมอ
ที่ทำอะไรแล้ว ที่สุด
เคยไปด้วย

เรารู้สึกยังไงตอนนั้น

แม่ล่ะคะ ความรู้สึกหากชมพู่รับรู้อยู่หรืออยู่ตรงจุดไหน และรับรู้เหตุการณ์วันนี้ได้ หากชมพู่อยู่คงไม่มีเหตุการณ์วันนี้ หากวิญญาณเขารับรู้อะค่ะ อืมหากวิญ

จริงแล้วครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะ
แม้ว่าจะจนพวกเราอดทนมาก ในส่วนของข้อหาเจตนาฆ่าพยานหลักฐานที่เราถูกกล่าว ในเรื่องของเจตนา ที่ที่นำสืบมา
ไปตามที่โจทย์ต้องการนะครับแล้วก็นำสืบออก

คืออย่างนี้ครับไม่ใช่ว่าคือเรามองว่าคดีไหนไม่มีประจักษ์พยาน
คำว่าประจักษ์พยานใช่อยู่มันเป็นพยานหลักฐานสำคัญ
ถ้ามีคลิปวิดีโอฮะผมพูดถึงจำเลยทั่วไป
ถ้ามีคลิปวิดีโอใช่ไหมครับมันก็ไม่ต้องสืบใช่ไหมครับ
รับสารภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นแต่เพียงว่า แม้ว่าไม่มีประจักษ์พยานในคดีเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะไม่ลงโทษจำเลยได้ใช่ไหมครับ
การกระทำทุกอย่าง มันมีแรงจูงใจทั้งหมด
เพียงแต่แรงจูงใจมันอยู่ภายในจิตใจ
ไม่ใช่จะโพธนาให้คนอื่นทั่วไปใช่ไหมครับพี่
สอง ทั่วไปนะครับคดีทั่วไป อาชญากรรมเนี่ย
จะทิ้งร่องรอยเสมอ อันนี้คือหลักการสำคัญนะครับ
ฝากอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องสุนัขนะครับ
โดยหลักแล้วเนี่ย สุนัข ไม่เคยทิ้งคนนะ
มีแต่คนต่างหากที่ทิ้งสุนัขครับพี่ อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
คือการที่สุนัขจะพาเด็กไปนะมันแทบเป็นไปไม่ได้
ถ้าคนเคยเลี้ยงสุนัขนะครับ สุนัขนี่เขาจะรักเจ้าของมาก
โดยหลักนะครับ สุนัขเนี่ยเขาเขาจะมีความรับรู้
ใกล้เคียงกับสื่อสารใกล้เคียงกับมนุษย์นะครับ
มนุษย์ถึงนำมาเลี้ยง เพราะฉะนั้นเขาจะผูกพันกับเจ้าของมากนะครับ
เป็นไปไม่ได้ครับที่จะทิ้งคนมีแต่คนที่ทิ้งสุนัขครับ

ไม่ลงรายละเอียดในขณะสืบพยานนะครับก็มีพยานผู้เชี่ยวชาญทั้งสองฝั่งนะครับ
แม้กระทั่งทางโจทย์นะครับนำสืบทางนักโภชนาการ
เด็กกินข้าวแค่นี้นะครับพลังงานแค่นี้นะครับ
ตัวเล็กแค่นี้นะครับจะสามารถเดินจากจุดบ้านไปถึงจุดนั้นได้ยังไงนะครับ
ในขณะที่ทางเดินเขาก็ต้องขึ้นไปดูด้วยว่าลักษณะการเดิน
มันระยะห่างมันเท่าไหร่ความไกลมันเท่าไหร่ทางแคบเท่าไหร่
มันเป็นที่รกไหมใช่ไหมครับนึกภาพไหมครับเด็กเด็กนะครับใช่ไหมครับ
ก็นำสืบกันทางนั้นก็นำสืบผักลักมา
คือจริงแล้วทางนี้ก็นำสืบว่า เด็กเป็นไปไม่ได้นะครับ
โดยหลักเนี่ยเด็กทุกคนนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะเด็กน้องชมพู่นะทุกคนกลัวที่มืดหมดแล้วครับ
เด็กสามสี่ขวบให้แปดขวบ นางสาวิตรีและนายอนามัยวงศรีชา
คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของน้องชมพู่เมื่อสักครู่ประเด็นเรื่องของการแถลงข่าวนั้น
ทนายก็ยืนยันว่าในส่วนของการต่อสู้ในชั้นศาลของฝั่งจำเลย
ก็มีสิทธิ์ที่จะให้การในชั้นศาลหรือว่ามีการแถลงข่าวในปมต่างๆได้นะคะ
ซึ่งวันนี้ทนายความบอกว่าเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
แล้วก็มองว่าเป็นดุลพินิษฐ์ของศาลที่วันนี้ศาลได้เลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไป
เป็นวันที่ยี่สิบธันวาคมแต่ก็คาดว่าครั้งหน้าเนี่ย
กระบวนการของศาลน่าจะแล้วเสร็จส่วนผลจะออกมาอย่างไร
เป็นลบหรือเป็นบวกทางทนายความบอกว่าก็พร้อมที่จะต่อสู้ตามกระบวนการนะคะ
ส่วนทางด้านของนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศรีชา
คุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่วันนี้มีน้ำตาวันนี้ร้องไห้
เพราะว่าสามปีที่ต่อสู้กระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ามีความเหนื่อยล้า
แต่ก็ยังคงเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกัน
ส่วนที่ทางด้านของป้าแตนบอกว่ามีการแถลงข่าวยืนยันว่าตัวเองเนี่ยถูกใส่ร้ายป้ายสี
คุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าเรื่องนี้มีเพียงน้องชมพู่คนเดียวเท่านั้นนะคะ
ที่ทราบขณะเดียวกันก็ยังบอกด้วยนะคะว่าเรื่องของ ดี เอ็น เอ
ที่ทนายความบอกว่าไม่มี ดี เอ็น เอ ของลุงพลอยู่ในเสื้อผ้าของเด็ก
วันนี้คุณแม่สาวิตรีบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของทนายความที่จะแถลงข่าว
เพื่อที่จะลักษณะเหมือนกับให้กำลังใจลูกความ
แต่ส่วนตัวก็มองว่าคนคดีนี้มีคนเสียชีวิตดังนั้นต้องมีคนร้ายอย่างแน่นอน
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากศาลจังหวัดมุกดาหารค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ